ยังไม่หมดมาดูต่อกันที่หนุ่มหล่อกันต่อเนื่องเลยคุณผู้ชมค่ะ

บอกเลยว่าลีลาสเต็ปการเต้นความสามารถในเรื่องการร้องพงร้องเพลงของน้อง
ตั้งแต่ผันตัวจับไมค์มาเป็นนักร้อง
เขามีซิงเกิลเดี่ยวนะว่าไปไม่ได้ว่าขายแต่หน้าตาเด้อ
แล้วก็ซิงเกิ้ลคู่ด้วยล่าสุดเสิร์ฟความฟินต่อจากเพลงดังนะคุณดีดี
ยอดวิวเนี่ยปลาไปสามสิบแปดล้านพี่แจ๊คเต้นได้หรือยัง

ช่ไหมเลิศนะคุณมาตามต่อกับเพลงนี้เลยใจมันรู้สึกนูด
แล้วเพลงนี้เขาต้องเปลี่ยนชื่อเพลงกันมาด้วยนะ
เพราะว่าอะไรรู้ไหมท่าตรงท่าเต้นน่ารักจังหวะชวนขยับแข้งขาอยู่
แต่ว่าอย่างที่บอกไปว่าชื่อเพลงก่อนจะมาชื่อเพลงนี้
มันก่อนมันมีคำเดียว คนก็ไป search ดู ชื่อนูต
เจอแต่เรื่องสิบแปดบวกทั้งนั้นเลยคุณผู้ชม

อืม เหมือนมันเกิดมาจากด้วยแรกๆแฟนคลับหลายๆคนบอกว่า search แล้วไม่เจอ

เราก็เลยเปลี่ยนเปลี่ยนออกมาเป็นใจมันรู้สึกนุก
แล้วตอนนี้ก็ก็ดีครับ
เรามีการวาง year plan ไว้แล้วว่าว่าเราจะมีการปล่อยเพลงยังไงบ้าง
ส่วนไอซ์พารีเนี่ยจะได้ขยับเป็นพระเอกหนังใหญ่กับเขาเหมือนกันค่ะ

เคลียร์งานลงตัวรวมไปถึงเรื่องอีโควงโควิดหมดไปเนี่ย
เดี๋ยวจะอุปสมบททดแทนคุณพ่อแม่แน่นอนค่ะ
ปีนี้ผมผมมีหนังครับผมหนังหนังที่มันจะเข้าครับผมจะเข้าช่วงปลายมีนาครับ

แต่ว่าด้วยด้วยความที่จังหวะของเรามันมันยัง

เรายังมีอะไรหลายอย่างที่เราต้องห่วงอยู่
ทั้ง ที่บ้านที่เชียงใหม่ด้วยแล้วก็ทั้งงานของเราด้วย
คือถ้าสมมุติว่าเรามีโอกาสเหมาะเจาะแล้วเรา
เรารู้สึกว่าเราจะตั้งใจกับมันจริง ๆ แล้วอะไร
เราก็คงจะบวชครับผม
ก็ต้องรอเวลากันนิดนึงเนาะพี่แจ๊คเนาะ